มีปลาอะไรกินได้ยกเว้นชะโดอย่างเดียวครับดูเหยื่อก่อนคุณดูเหยื่อก่อน ผมไม่ต้องดูเหยื่อครับผมห้ามไงผมห้ามไง มีแต่ปลา
โดกิน อย่างเดียว ห้ามตกไงครับ ผมประชาสัมพันธ์มาเป็นเดือนแล้ว ตั้งแต่น้ำมาเนี่ยครับผมแต่ว่าป้ายผมเขียนแล้วแต่ยังไม่มาตั้ง เข้าใจยังผมไม่ ตั้งทำไมผมตั้งวันหลัง ก็ได้บ้านมา ไทย บ้านผม ท่านอย่ามาเถียงผม ท่านอยู่ไหนผมถามหมดท่านอยู่ไหน อ่าแต่ผมห้ามไงผมห้ามมาหมดแล้ว ประชาสัมพันธ์ จะมา ตั้งเลยครับ เพราะว่าปลา เพราะ ว่าปลา ชะโดนี่มันไม่มีใครเลี้ยง น้ำลาด ขึ้นมาผมอยู่ในประไทยนี่แหละครับ
ผม จะบอก อะครับอะ บางทีนี่ รู้ไม่ไม่ผมขออนุญาตบอกพี่นะ อันนี้เวลาที่เปลี่ยนเหยื่อนี้พอผมเผลอไปปุ๊บไปเปลี่ยนเหยื่ออื่น
ไม่ไม่คือผมบอกให้ตรงๆเลยผมบอกตรงๆเลยนะ ที่เวลาผมเห็นเนี่ยเห็นเป็นเหยื่อนี้ ไม่ได้กบเลย
แต่ว่าผมเผลอปุ๊บไปเปลี่ยนเหยื่ออื่นโยนกินปลา
เข้าใจยัง เออนี่คือสาเหตุที่เจอมาแล้ว ไม่มี
ผมว่าพี่ฟังเข้าใจไหม คือตอนผมเห็นนี่ตัวนี้ อ่า
แต่ผมเพิ่มแล้วไปโยนเหยื่ออื่นให้มัน กิน เข้าใจยัง ถ้า เห็น ใครเอา
ปลาที่ว่าพระครูเลี้ยงขึ้นอะจับได้เลย
ไม่ใช่ไงกับผม เขา มาบอกผม ทีหลังว่าเขาขึ้นไปตัวเก็บ แต่นี่น้ำมันลาด เข้า มา
มันเลยฤดูปลาวางไข่ แล้วครับ ไม่ไม่เกี่ยวครับ ที่สาธารณะผมรับผิดชอบกับองค์การบริหารส่วนตำบล หมายถึงว่าหากินร่วม กัน อ่ามันหาที่ สาธารณะรับผิดชอบ คือผมนี่
คำว่าสาธารณะคือ ทุกคนทั่วประเทศ หากินร่วมกันได้ พระครูเนี่ยเขาขึ้นป้ายอยู่ที่วัดแต่ว่า ปลาของพระครูเนี่ยมันจะมาทางนี้
ผม เข้าใจ แต่ ผมคิดว่าปลาชะโดเนี่ยไม่มีใครเลี้ยงแถวบ้าน เราอะ พอน้ำมา ถึงกันปุ๊บมันจะ มา อันนี้ พี่พี่ว่าอันนี้หนองเป็นหนองผม
หนองเป็นอะไร หนองสาธารณะผมเปรียบปลาปลาปลานะครับ หนองสาธารณะ
ปะปาโบบ้านนะครับ อ่า ท่านจะเถียง ผมนะครับไม่เกี่ยวครับ เนี่ย เอามัน มามันมาจากกระแทกไม่ใช่
นี่ประปาหมู่บ้านผมครับ เห็นไหมครับ เห็นหอเห็นไหมไปดูไหม คลองละลมครับ ลมมา มันมาจาก
แพทย์ไม่ใช่ เอา ไม่เกี่ยวกันครับ ตัดครึ่งครับ นี่แหละท่านจะแพ้ผมคือตัวนี้แหละครับ
ประปาละลมครับประปาบ้านประไทยครับเนี่ย ประปาอยู่นู่นครับนี่คลองกระแทกหลงเข้ามาครับนี่
ไปกระแทกอยู่ไหนไปขวางทางอยู่ตรงไหนพี่ไปดูไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูกับผมไป
พี่รู้ไหมว่าตรงนี้เป็นอะไร เป็นประปาบ้านประทาย พี่เข้าใจยัง เป็นประปาหมู่บ้านประทาย
ถ้าพี่เถียงผมกับปอต้าผมจัดให้เลย อ่า เออ เออผมไม่ ยากอยู่แล้ว
ผมบอกว่าตรงนี้พี่เข้าใจยังประปาผมอยู่หน้าวัด เข้าใจยัง ตอนนี้เป็นประปาบ้านประทายได้เลย
เข้าใจยังไม่ใช่ว่าที่สาธารณะนะพี่ เออให้พี่เข้าใจที่สาธารณะอ้าว คุณบอกเองว่าเป็นที่สาธารณะ
ผมมาประคองเป็นประปาเข้าใจยัง ใช่ครับ ผมผมไป ประปาที่มีปัญหากันอยู่ใช่ไหม อ่า
ผมไม่ได้ตกใน ไม่ผมไปตกปลาบ้านพี่อยู่ที่ตลาด ผมไม่ได้ตกในหนองประปาครับ
อันนี้คือประปาผมไง นู่นคุณยังบอกอยู่นู่น ก็นี่ประปาผมคลองเดียวกัน
เอา เดี๋ยวพี่ขี่มอขี่รถไปกับผมไปดูได้เลย อ่าไปดูไปดูไปดู อุ้ย ถ้างั้น
คลองมันออกกระแทกคุณก็หวงไม่หมดหรอกอะ ก็มันมีที่ที่กั้นระยะ
พี่ขี่รถไปดูผมผมไหมล่ะ เอาไปดูดิครับว่าผมรีบปลาไม่จำเป็นต้องดู
นี่ประปาบ้านผม เนี่ยครับพี่ ก็บอกว่าครับเอาผมจะไปดูทำไมประปา เพราะ นี่มัน
ไม่ใช่หนอง ประปา เอาก็ชาวบ้านบอกผม ไม่ว่า คลองมาจากอาเทศพี่มาเถียงผมได้ไง ก็มีที่กั้น
อยู่ตรงที่จะไปกระแทกมีที่กั้นไม่มีที่ ไม่มีลาด น้ำมันลาดเข้ามาไหม
ทางนี้ลงไป ไม่เกี่ยวครับไปจาก เขาบอกน้ำลาดเข้ามาครับ
นี่ครับ พี่อย่ามาเถียงผม มีประปากั้น เขาบอกน้ำราดเข้ามาเพราะชาวบ้าน
เป็นคน บอก ผม บ้านประไทยนี่แหละครับ มา มี ชาวบ้านไหนมาบอกอะ เอาไปบอก
คนไหนมาบอกผมจะได้จัดการให้ อ่า พี่จะมาเถียงได้ดี โอ้
คือประปาหมู่บ้านผมผมไม่มีสระไม่เหมือนกับไม่เหมือนตำบลอื่น
เข้าใจยัง บ้านประไทย บ้านเดียวที่ไม่มีสระเป็นประปาคือเอา ทุก คนเขาก็บอกว่าเป็นประ จะแค่
องเป็นประปา เข้าใจผมยัง กระแทกหลง ใครเขาก็บอกกระแทกหลง
คือน้ำตรงนี้ไหลลงไปกระแทกไม่ใช่กระแทกขึ้นมา เพิ่งกั้น
เมื่อแล้งนี่แหละครับ โอ้ยไปดูเลยเขาตั้งแต่ผมยังไม่เกิด
เขากั้นคูไว้ ใช่ถ้าที่เขาขุดอะคุณยังไม่เกิด เออ
ไม่ไม่ไอ้ตอนตอนที่เขาทุกวันนี้ เขากั้น